แต่ทีนี้คุณผู้ชม มีข้อวิพากษ์วิจารณ์จากชาวโซเชียลมาเยอะเลยนะ
กรณีของคุณแซนคุณแซนคุณไม่สะทกสถานเลยใช่ไหม
คลิปนี้แหละค่ะ เที่ยวอยู่เหรอฮะ
คลิปนี้ปาร์ตี้ล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเห็นฉากหลังไหมคะ

เป็นสะพานพระรามแปด จุดเดียวกับเส้นทางเดียวกับที่ไปล่องเรือกับแก๊งสปีดโบ๊ท
แล้วก็คุณแตงโมเธอพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะในทวิตเตอร์ถ้าไปดูนะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ว่อนเลย
อยากให้คุณผู้ชมดูชัดเต็มอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณแซนเนี่ยเธอสวมใส่ชุดสูตรสีขาวนะคะ
เป็นกระโปรงแล้วก็มีแก๊งเพื่อนเนี่ยลักษณะคือเป็นปาร์ตี้อะค่ะ
มีเสียงเพลงใช่ล่องเรือไปตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะ
แล้วเห็นไหมคะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์ในทวิตเตอร์
แฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีคือลักษณะที่พูดเนี่ย
คุณว่าเป็น เอฟ ซี จริงหรือประชดแหละดูออก ออกแนว
ออกแนวประชดประชัน ค่ะเป็น เอฟ ซี พี่แซนค่ะ
ดีใจมากพี่แซนกลับไปปาร์ตี้แล้วหลังจากเกิดเรื่องขึ้น
มาร่วมยินดีกับพี่แซนได้นะคะยิ้มแย้มมีความสุขมากเลย
ติดแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีคือต้นเรื่องเนี่ยคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เป็นน้องของคุณแซนแต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง
หรือว่านับถือกันว่าเป็นรุ่นน้องต่างเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยเอามาโพสต์ต่อในทวิตเตอร์
แล้วตอนนี้ชาวทวิตเตอร์ค่ะแชร์กันนะคะ

วิพากษ์วิจารณ์นี่คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ อื

ที่ระบุว่าเป็นน้องของแซนเอามาโพสต์นะ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบอกว่า
บอกพี่แซนให้พูดความจริงหน่อยค่ะ

บอกว่าพูดแล้วไม่เชื่อพูดซ้ำก็เหนื่อยนะคะ
ใช่ อันนี้คือประโยคที่คุณแซนเคยพูดเลยนี่

ทีนี้ทีนี้ก็ต้องถามกันต่อว่าเอ๊ะไอ้คลิปนี้ออกมา
คือเขาไปล่องเรือปาร์ตี้เนี่ย
ก่อนที่หมายจับจะออกหรือหลังที่หมายจับจะออกนะคะ
คือถ้าเกิดดูเนี่ยเรายังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าเอาจุดตัดที่หมายจับออก

แล้วแซนก็มาเข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่สามเมษายน

แล้วเมื่อวานนี้กลายเป็นแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยฮะ

หลังจากที่มีคนเห็นคลิปเหล่านี้แล้วในโลกโซเชียลนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าแซนก็ถูกสัมภาษณ์นะ
ตอนที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกัน

ยังไม่เห็นคลิป ค่ะ ค่ะ ยังไม่เห็นคลิปเลยค่ะ แต่ชาวเน็ตเห็นหมดแล้วนะ อ่าในที่